บอลถ้วยกรเนี่ยก็เป็นฟุตบอลถ้วยพระราชทานที่มีประวัติศาสตร์

นะครับแต่ก่อนก็จะใช้ถ้วยนี้แหละในการแข่งขันฟุตบอลลีก

นำมาใช้ในการเปิดหัวฟุตบอลลีก

การเจอกันของสองยอดทีม

การแข่งขันฟุตบอลระดับประเทศในเมืองไทย
รายการฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทก
ถือว่าเป็นถ้วยที่บรรดาทุกสโมสร
ต้องการคว้าแชมป์มาครอบครองให้ได้มากที่สุด

คือถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
หากย้อนไปฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทก

ในปีที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้
สถาปนาก่อตั้งสมาคมฟุตบอลแห่งสยาม
และมีพระราชดำริให้จัดการแข่งขันนี้ขึ้น
โดยสโมสรฟุตบอลกรมมหรสบ
คือทีมที่คว้าแชมป์ได้เป็นสโมสรแรก
คือทีมที่คว้าแชมป์ไปครองได้มากที่สุดถึง สิบเอ็ด สมัย

เป็นปีที่ก่อตั้งสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครบ หนึ่งร้อย ปี
จึงทำให้เกมนัดนี้คือเกมแห่งเกียรติยศ

ไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมยูไนเต็ดห้าแชมป์ปีที่ผ่านมา
พบกับคู่ปรับตลอดการเมืองทองยูเนเต็ด
ซึ่งเกมนี้นอกจากศึกแห่งศักดิ์ศรีของทั้งสองสโมสรแล้ว
จะเป็นทีมที่สองในประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลไทย
ที่คว้าแชมป์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทก

ส่วนเมืองทองยูเนเต็ดหากชนะได้
จะเป็นการเอาชนะบุรีรัมยูเนเต็ดได้เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ เกม
นี่จึงเป็นเกมที่จะถูกบันทึกจดจำ
ประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยอย่างแท้จริง
ที่แฟนบอลไทยห้ามพลาดเป็นอันขาด
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน